มาดูเรื่องของอาหารการกินเรื่องใกล้ตัวกันหน่อยนะคะ
คุณผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอตัดสินใจถ่ายเป็นคลิปเลยค่ะ
บอกว่าไปซื้อกุ้งตัวใหญ่ลักษณะเป็นกุ้งแม่น้ำ
กล้ามโตคุณนึกออกไหมโอ้โหหลายคนชอบดิฉันก็ชอบ
เธอไปซื้อที่ตลาดออตก สองกิโล หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
แต่สิ่งที่ได้คือของแถมเป็นตะปูสอดไส้
หรือว่าจะทำให้ทางร้านเสื่อมเสียชื่อเสียง
ตั้งใจว่าโพสต์คลิปนี้ถ่ายคลิปนี้
ไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ไปซื้อกุ้ง
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวขยายความพร้อมกันค่ะ
นกจะมาเตือนภัย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลาย
วันนี้น้องไปตลาดอตกมาค่ะ พี่พี่หยุดพี่หยุดไปหยิบเอ่อ อะไรนะ
ไอตัวเนี้ยไอตัวที่นกตั้งไลฟ์สดอะ
อันนี้แบบนกย่างเผาแล้วนะคะ นกซื้อมาโลละเก้าร้อยห้าสิบ
บาทค่ะ แต่ข้างในมีตะปูค่ะ อันนี้เป็นตะปูนะ
ว่าเนี่ยมัน แต่มันก็ต้องมีในในนี้แต่ไม่รู้อันไหน เวลาเราไม่มี เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ
เนี่ยพอแกะออกมาปุ๊บ เป็นตะปูค่ะ
โอ้โหต้องการน้ำหนักกุ้งขนาดจะต้องยัดตะปูอะไม่
เข้าใจอะ ไลค์และก็แชร์กันด้วยนะคะ เตือนภัยกันด้วยที่ตลาดอตกค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเธอชื่อว่าคุณนกนะคะ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊กค่ะคือการตั้งคำถามของเธอน่าสนใจว่า
ตะปูที่เธอเจอในก้ามกุ้งเนี่ยมันมาจากชาวประมง
หรือมันมาจากแม่ค้าที่ยัดสอดไส้ไปเอง
แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
โอ้โหเห็นแล้วน่าทานท้องร้องแต่เช้าเลย
แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดเนอะ นั่นแหละมันสุดยอด
ทีเด็ดเลยอะแต่ว่าพอมาเจอแบบนี้เราเองเนี่ย
ในฐานะเป็นผู้บริโภคก็ไม่สบายใจในฐานะสื่อมวลชนก็ยิ่งไม่สบายใจว่า
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อไปทานแล้วมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะคะ
แต่คุณนกตั้งข้อสังเกตว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันเป็นการโกงตาชั่งหรือเปล่า
ไปเพิ่มน้ำหนักของกุ้งหรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเจอประหลอดตะกัวในหัวกุ้งใช่ไหม
เพิ่มน้ำหนักแต่วิธีการนี้เป็นวิธีการใหม่หรือนะคะ
เธอบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเธอไปซื้อกุ้งแม่น้ำ
จากร้านอาหารทะเลในตลาดออตกย่านจตุจักรใกล้ออฟฟิศเรานี่แหละ
กิโลกรัมละเก้าร้อยห้าสิบบาทซื้อมาทั้งหมดเจ็ดตัว
ตัวน้ำหนักสองกิโลกรัมคิดเป็นเงิน หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ระหว่างที่เธอกำลังสั่งซื้อกุ้งแม่น้ำเนี่ยตัวโตเนี่ย
ปรากฏว่ามีสายเข้ามาเธอก็เลยคุยโทรศัพท์คือติดสายอยู่
โอ้โหกำลังคุยปลายสายทีนี้วิธีการเธอ
บอกว่าก็เลยให้ลูกจ้างของร้านเป็นคนเลือกกุ้งให้
แต่พอกลับมาที่บ้านย่างกินเท่านั้นแหละค่ะ
คือเธอนั่งกินกับลูกชายลูกชายเนี่ยกินตัวเนื้อหัวกุ้ง
ไม่ทานตรงกล้ามเธอบอกว่าเธอทานเอง
ตัดสินใจค่ะใช้อิโต้ในมือเห็นไหมคะแงะออกมาค่ะ
แต่สิ่งที่ได้คือตะปูออกมาเป็นตัวเลยแล้วแต่ละตัวยาวระดับนิ้วนะคะ
ทั้งหมดนับไปนับมาสี่ตัวก็เลยตั้งใจดีว่าอัดคลิปนี้
เพื่อเตือนภัยสำหรับคนที่ชอบจินจุ้ง
คนที่ชอบกินกุ้งต้องระวังนะคะแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตลาดออตกด้วยทางตลาดเขาก็มีคำชี้แจงเรื่องนี้ออกมานะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอาล่ะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
เจ้าของร้านกุ้งเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่ตลาดสดออตก.
ไปคุยกับเจ้าของร้านกุ้งเจ้าของร้านกุ้งบอกว่า
ใช่คุณนกเป็นลูกค้าที่มาซื้อกุ้งที่ร้านจริง
ตอนที่คุณนกมาซื้อเนี่ยเธอเดินวนและเวียนอยู่ตรงนั้นหลายรอบ
สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจซื้อนะคะเธอบอกว่าหมายถึงแม่ค้าบอกว่า
ยืนยันเลยว่าตะปูที่พบเนี่ยไม่ได้มาจากทางร้านแน่นอน
เพราะตอนที่ทางร้านเนี่ยเอากุ้งมาลงที่ร้าน
ก็มีการใช้เครื่องสแกนโลหะแบบเดียวกับที่ใช้ตรวจอาวุธตามสนามบิน
สแกนตรวจตลอดตอนที่สแกนคือรับสินค้ามาจากชาวประมง
หรือว่าต้นทางเนี่ยสแกนแล้วก็ไม่พบเพราะฉะนั้นยืนยันว่า
ไม่ใช่ทางร้านแน่นอนนะคะและก็ไม่จำเป็นที่จะเอาตะปูเพียงสี่ตัวเนี่ย
ยัดสอดไส้แบบนี้คุณถ้าเกิดยัดเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่าก็ต้องยัดหมดไหม
ถ้าตั้งใจว่าจะเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวกุ้งแล้วขายได้ราคาเนี่ย
แม้จะไปยัดสี่ตัวมันจะได้อะไรใช่ไหมมันไม่คุ้มหรอกกับว่า
ต้องมานั่งเสียเวลายัดเข้าไปในก้ามกุ้งทีละตัวทีละตัวเนี่ย
และที่สำคัญคุณนกคุณได้ตรวจสอบก่อนหรือเปล่า
ว่าตอนที่คุณก่อนจะแกะออกมาเนี่ยมันมีการงัดแงะแล้วสอดไส้ตะปูเข้าไปก่อนไหม
ถูกไหม กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะไปสอดยังไง
เพื่อให้คนกินคนซื้อไม่เห็นว่ามันมีรอยของการใส่เข้าไป

ถ้าเกิดว่าคุณนกเนี่ยคนที่มาโพสต์คลิปเป็นเจ้าของคลิปเนี่ย
ไม่สบายใจก็ติดต่อมายินดีคืนเงินนะคะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ของตลาดอตกก็ออกมาแสดงความรับผิดชอบ
บอกว่าหลังจากนี้ต้องให้ร้านที่ขายอาหารทะเล
ใช้เครื่องสแกนโลหะตรวจทุกร้านก่อนที่จะขายให้กับลูกค้า

เอาล่ะล่าสุดค่ะคุณนกเจ้าของคลิปนะคะ
ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าทางร้านทางร้านเจ้าของร้านกุ้งเนี่ย
ออกมาชี้แจงว่านกเดินอยู่หลายรอบแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย
ทางร้านก็สแกนกุ้งทุกตัวถ้าเกิดว่าอยากรู้ความจริง
ท้าให้เปิดกล้องของทางตลาดออตกหรือว่าทางร้าน
อันนี้คุณนกท้านะคะก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ใครเป็นคนพูดโกหกกล้าให้เปิดกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันแชร์เรื่องนี้ออกไป
แล้วกดดันให้ตลาดออตกหรือแม้แต่ทางร้านเจ้าของร้านกุ้งเนี่ย
ออกมาเปิดกล้องวงจรปิดท้าพิสูจน์กันเลย
ว่าคุณไม่ได้ยัดไส้ตะปูลงไปเนอะ
ตรวจสอบดูนะเพื่อสุขอนามัยของผู้บริโภค
หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะสแกนด้านหน้าแต่สิ่งที่ให้ไปหยิบด้านหลัง
สแกนสแกนจากเข่งหรือว่าสแกนทีละตัวอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ไม่รู้มันขั้นตอนมาจากไหนแหละก็ลองตรวจสอบดูเพื่อความสบายใจนะครับ